ยายท่านหนึ่งนะครับคุณยายอายุเก้าสิบสี่ปีแล้วติดโควิดแล้วก็เสียชีวิต
ค่ะ แต่ทีนี้ลูกลูกหลานหลานที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็ติดเหมือนกันหมด อืม
ก็ไม่มีใครไปงานชาปนกิจคุณยายได้ ค่ะ
เนื่องจากพอเสียชีวิตต้องชาปนกิจทันทีนะครับทางวัดเนี่ยครับ
ทางสับปะเรอก็คือคุณลุงต๋อยเนี่ยก็เลยวีดีโอคอลให้ญาติญาติ
เขาได้บอกลาคุณยายเป็นครั้งสุดท้ายถึงขั้นเปิดเมนเตาเผากันเลยนะครับ

ฮะเป็นหลานย่าค่ะ
ผู้เสียชีวิตนี่อายุเก้าสิบสี่แล้วนะครับ
เราเรียกว่าคุณยายกันแล้วกัน ข้างในก็กำลังชาปนกิจอยู่ ค่ะ อืม
เป็นการสั่งเสียสั่งลาครั้งสุดท้ายครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือวัดสุธาวาสที่เขตธนบุรีนะครับวัดนี้ก็อย่างที่ทราบ

วันหนึ่งก็หลายศพคุณลุงต่อยท่านคงรู้จักกันอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่าคุณยายอุ่น ค่ะ
อายุเก้าสิบสี่ปีเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าญาติ

ขอให้ทางวัดช่วยจัดการเผาศพให้หน่อย
แต่ทางครอบครัวบอกว่าครอบครัวก็ไม่สามารถเดินทางมากันได้นะ
เพราะว่าติดโควิดกันหมดเหมือนกัน

พอศพมาถึงวัดญาติญาติเขาก็โทรมา
แล้วก็บอกว่าช่วยวีดีโอคอลให้ดูหน่อยได้ไหม

เพื่อขอสั่งลาครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวลุงต่อยเปิดให้ เขา

ให้ช่วยช่วยวีดีโอคอลด้วยนะ

ก็ให้พระหลานชายเป็นคนผู้จัดการแทน
คือเคสนี้ลุงก็รู้จักกับเขา
ตั้งแต่สมัยเขายังอายุไม่เยอะกันหรอก

วีดีโอคอลเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขายังรักษาโควิดกันอยู่นะครับ
บอกว่าผู้เสียชีวิตถ้าหลานเนี่ยเขาเป็นหลานย่า
ทราบผลว่าติดเชื้อเมื่อสามกันยายนคือตรวจพบติดทั้งหมดในครอบครัวหกคน
ก็พาคุณยายไปโรงพยาบาลรักษาได้เพียงสามวันเสียชีวิต
แล้วติดโควิดคือทำใจแล้วนะ เพราะว่าก็เป็นกลุ่มเสี่ยงอะเนาะ
ถูกต้องนะติดต่อทางวกทางวัดอะไรไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ
รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยเราก็ยัง
เห็นในในเวลาที่เขาเข้าเตาเหลืออย่างเงี้ยค่ะขอบคุณพี่ต่อยที่เป็นคนนำส่งครั้งสุดท้ายให้กับย่า
ขอบคุณแทนลูกแทนหลานทุกคน เป็นคนที่ปิดทองหลังพระที่ครั้งสุดท้ายที่เราคิดว่าเราไม่รู้จะพึ่งใคร
เราก็ได้พึ่งกับพี่ต่อยคำว่าสับปะเลอคน
ส่วนผู้ที่ถ่ายคลิปก็คือพระลูกวัดนะครับทุกผู้ชมครับ ก็คือพระ ชัชนันนะครับ

เนื่องจากท่านอายุมากถึงวันจริงก็นั่นแหละฮะก็เลยวีดีโอคอลให้นะครับ
ตอนนี้ทางวัดรับชาปนกิจศพจากโควิด สิบเก้า อย่างลุงต๋อยสัปเหร่อวัดสุทธาวาส
เผาศพโควิดมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกศพแล้วนะฮะ นี่เฉพาะลุงต่อยนะฮะ โอ้ ค่ะ
รวมศพอื่นอีกนะครับตอนนี้ก็ยังรับเผาศพโควิดสิบเก้าเป็นหลักนะครับ
จนเมนที่มีอยู่เป็นเมนหลักเริ่มจะพังแล้ว หลังจากเสาของเมนเริ่มแตกจนเห็นเหล็กด้านใน
กำลังจะทุบเมนทิ้งแล้วสร้างใหม่ค่ะแต่ก็มีเตาสำรองอยู่สองเตาค่ะนะ
ระหว่างนี้เพื่อจะไม่ให้ญาติโยมเดือดร้อนก็จะใช้เตาสำรองไปก่อน
ในช่วงเวลานี้เพราะว่าผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าญาติพี่น้องเขาก็เดือดร้อนแล้วก็เป็นห่วง
ใช่ค่ะ ทางวัดก็เลยอยากช่วยญาติโยมตรงนี้นะครับ
คือจริงเดี๋ยวนี้เนี่ยทางวัดพระสงฆ์เองแทบจะกลายเป็นบุคลากรด่านหน้าอยู่แล้วนะ
ในการที่จะต้องเสี่ยงเจอกับเชื้อในการที่จะแบบช่วยเหลือญาติโยม
เรื่องของการเผาการอะไรต่างนานาด้วยนะคะ
ความเสี่ยงไม่แพ้กันนะฮะ แต่กู้ภัยหรือว่าทางวัดหรือว่าสับปะเหลอหรือพระบอกว่า
ถ้าจะเอาจริงเขาคือด่านสุดท้าย ด่านสุดท้ายที่ต้องเจอผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้านะครับ